คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
มีวัยรุ่นยกพวกตีกันแถวแถวสถานบันเทิงยามค่ำคืนเนี่ยนะคะ
คนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาก็เลยบอกว่าเอาจริงคนที่เขาไปเที่ยวเนี่ยนะ
เขาก็อยากจะเที่ยวอย่างมีความสุขสนุกสนานไปแบบบันเทิง
แต่พอมีคนมามีเรื่องมาตีกันแบบนี้มันเสียบรรยากาศไปหมดเลยนะคะ

นี่นะคะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะถ่ายคลิปวิดีโอกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกัน

ว่าเหตุการณ์แบบนี้น้อยมากที่จะเกิดในหลังม

เพราะสิ่งแวดล้อมและบรรยากาศของที่นี่มันดีมาโดยตลอด
นี่ไงที่เราจะสื่อเราสามารถไปเที่ยวในทุกสถานที่ได้
แต่เราต้องอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ดีของคนส่วนใหญ่
คือคนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาบอกว่ามันเสียบรรยากาศไปหมด
คนเขาเที่ยวกันอย่างบันเทิงคุณมาตีกันแบบนี้
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
หลังมก็คือหลังมหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ก็เป็นสถานบันเทิงยามราตรีของนักท่องราตรีค่ะ
ก็ไปนั่งกินข้าวไปดื่มไปอะไรกัน

กลางวันก็จะมีร้านอาหารตามสั่งเปิดให้บริการ
แต่ร้านอาหารที่เป็นสถานบันเทิงยังไม่เปิด
แล้วก็ไม่มีคนเปิดเฉพาะตอนเย็นไปจนถึงกลางคืน
ตามเวลาที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ทีมข่าวก็คุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตามคลิปที่มีการโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
แม่ค้าส่วนใหญ่บอกว่าไม่รู้แล้วก็ไม่เห็นนะคะ

คนที่เขาไปเที่ยวกันตอนกลางคืนก็อาจจะเป็นคนละกลุ่มกัน
ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปถามกาดของร้าน
ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่อยู่ในคลิปนี้ค่ะ
เป็นกลุ่มชายชุดดำที่วิ่งกรูกันเข้าไปในวงที่มีการทะเลาะวิวาดกัน
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมนะคะ
กาดของร้านเขาก็ทำงานกันอยู่
ที่กำลังโบกรถให้ลูกค้าอยู่หน้าร้านเขาเห็นพอดี
ว่ามีวัยรุ่นตีกันห่างจากร้านไปประมาณห้าสิบเมตร
กาดเขาก็เลยไปช่วยระงับเหตุ
เพื่อไม่ให้เหตุการณ์มันบานปลายนี่ค่ะ เรื่องกันที่ถนนก็ไม่ได้รู้นะว่ามาจากร้านไหน แต่ทีเนี้ยด้วยความที่กาดของเราอะอยู่ใกล้ก็เลยเข้าไปช่วยระงับเหตุก็เลยไม่ได้มีการบาดเจ็บร้ายแรงอะไรกันก็คือไปแยกออกแล้วก็จบแค่นั้นเอง แล้วที่ตีกันเขาตีกันประ
มาณกี่คนอะที่ที่ที่มีเรื่องกัน อืมมันก็มืดๆอะเนาะก็ก็ก็มีประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก
พอเข้าไปปุ๊บก็คือระงับระงับเหตุได้เลยครับ

คนเสื้อดำที่วิ่งกรูเข้าไปเขาบอกว่าเป็นกาดของร้านแถวนั้น

เพราะว่าเห็นวัยรุ่นเขาตีกันอยู่แล้วนะคะ
ของร้านบอกว่าก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือได้รับความเสียหายอะไร
และณตอนนี้ก็ไม่ได้มีใครแจ้งความ
แต่ภาพที่เห็นมันก็โอ้โหยกพวกตีกันแบบเยอะแยะขนาดนั้นยามค่ำคืนด้วยอะค่ะ
คือคนแถวนั้นบอกว่าเขาก็อยู่กันอย่างปกติสุขอะนะ
ทีนี้พอมาตีกันอย่างนี้เดี๋ยวชื่อเสียงก็ไปกันใหญ่
เสียชื่อเสียบรรยากาศกันไปหมดนะคะ